คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ให้ดูภาพค่ะมีพลเมืองดีเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
เขาทั้งถ่ายภาพแล้วเขาก็ช่วยด้วยนะคะที่ชนบุรีจะเห็นว่าชายหนุ่มกับหญิงสาว
คู่นึงเขาเป็นแฟนกันแต่ว่าทะเลาะกันแล้วฝ่ายชายทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
แบบโอ้โหคือฝ่ายชายเนี่ยคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่แล้วคือพุ่งชนฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงล้มแล้วก็ชากขึ้นมาลากขึ้นมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายต่อค่ะ

นี่นี่นี่ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่แค่นี้นะพี่ยังเอาอีกนะเนี่ย
ตลอดเนี่ยคือถ้าไม่ดูนี่คือตายอะ ไปหาหมอเอ็กซเรย์หน่อยไหม ขับรถเหยียบตรงไหนบอกเขาไปเลย คุยเขา ไปเลี้ยวตรงไหน แล้วมาคุยผมได้อะไรอะที่คุยกับนี่เขาเลย ไปไปไปไป บอกไปเลยเมื่อกี้นี่นี่
บอกไปอะไร เอาก็แล้วแต่พี่ดิไม่ใช่
ดูสิคะเนี่ยคือแบบเอารถจักรยานยนต์พุ่งไปชนเลยค่ะ
ครับ จนฝ่ายหญิงร่วงลงไปแล้วก็ชากขึ้นมาแล้วทำร้ายร่างกาย
ต่อ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วง
ตีสองคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ใกล้กับปั๊มน้ำมันริมถนนพานทองบ้านเก่าจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวของเราคุยกับคนถ่ายคลิปคลิปนี้ค่ะ

ตอนที่เขากำลังทำรถอยู่ในร้านใกล้
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็เดินออกมาดูแล้วเห็นเหตุการณ์นี้

คือเขาเข้าไปห้ามด้วย
แต่ฝ่ายชายเนี่ยจะมาทำร้าย
ขนาดมีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเห็น
ตัวฝ่ายชายยังตะโกนด่าให้ของลับอะค่ะ
คือคนเห็นเหตุการณ์เขาก็ช่วยแจ้งกู้ภัย

กู้ภัยมาถึงก็มาช่วยเหลือคนเจ็บ
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่ถูกทำร้ายอายุยี่สิบเก้านะคะ
บาดแผลถลอกเต็มตัวไปหมดดูสิคะ
เธอเองเนี่ยยังให้การวนไปวนมา
บอกแค่ว่าทะเลาะกับแฟน
เป็นเรื่องของความหึงหวงในอดีต
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าแล้วจะเอาเรื่องแฟนไหมล่ะ
แบบนี้ทำร้ายเธอจนน่วมแบบนี้

บอกว่าขอไม่เอาเรื่องแฟนนุ่มก็แล้วกัน
นี่เจ็บขนาดนี้เลยนะเนี่ย ใช่ค่ะกู้ภัยกับปฐมพยาบาล

แล้วเหตุการณ์ตามคลิปนี่คืออะไรครับ

ไม่ได้มีอะไรแค่ไปกินแบบไปไปกับเพื่อนอย่างเงี้ย นี่นะคะคือ

ว่าตอนที่ช่วยเหลือฝ่ายหญิงอยู่เนี่ยฝ่ายชายไปไหนเออ
ฝ่ายชายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย

เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

นายพิทยาอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียง
คนทะเลาะกันอยู่ข้างถนนก็เดินไปดู
สิ่งที่เห็นก็คือภาพตามคลิปนี้เลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งไปชนฝ่ายหญิง

ซึ่งจริงแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นขับรถผ่านมาแล้วเห็น
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะพยายามจะเข้าไปช่วยพยายามจะเข้าไปห้าม
แต่ฝ่ายชายชี้หน้าด่าเลยนะคะ
แล้วก็เข้าไปหาเรื่องกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนั้นเขาต้องถอยหนีไปอะ
หลังจากนั้นผู้ชายในคลิปก็ทำร้ายผู้หญิงต่อ

คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเหมือนฝ่ายชายเมาด้วย
แล้วด่าฝ่ายหญิงในลักษณะที่ว่าเหมือนกับแอบนอกใจ
แล้วก็ทำร้ายฝ่ายหญิงไม่หยุดเลย

คือกู้ภัยมาถึงเขาถึงจะหยุดทำร้ายฝ่ายหญิง

แต่ฝ่ายชายเหมือนกับว่าไม่ยอมจบนะ
ตอนแรกพยายามจะลากฝ่ายหญิงขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
แต่ฝ่ายหญิงร้องไห้บอกไม่อยากไป

พาส่งโรงพยาบาลคือปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันก่อน
แต่ฝ่ายชายก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
ผู้หญิงมันจะไม่ไหวแล้วอะพวกเด็กก็เลยเดินไปดู
ก่อนผมก็เดินตามไปได้สักพักเดินไปไม่ถึง
เพราะว่าไอ้นั้นมันก็เดินพุ่งออก
มาใส่ก็กลัวมันมีปัญหาอะไรกันอะ
ได้แต่มองก็จะช่วยก็ได้แต่มองเขาก็บอกว่า

นั้นก็ไม่มีใครกล้า
ยุ่งเขาคือพุ่งจะหาเรื่องเลยก็เลยบอกว่าใจ
ใจเย็น มีอะไรคุยกันดีก่อนก็จบลง
ที่มูลนิธิมาก็คุยกันยังไม่รู้เรื่องอะไร
นั่นก็จะเอาน้องผู้หญิงไปอย่างเดียวน้องผู้หญิง
ก็ไม่ไปเพราะขาเขาเจ็บขาเขาบวมหมดเลย
แรกที่แรกที่ผู้ชายมันพูด
บอกว่าก็ขับมาดีด้วยกัน
ผู้หญิงกระโดดลงรถ ว่าจะไม่ไปกับผู้ชายอะไรประมาณ
ทีมข่าวนะคะก็คุยกับ
กู้ภัยค่ะนายจิรศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปี
กู้ภัยสว่างอุทยานพานทอง
ภัยบอกว่าตอนไปถึงฝ่ายชายยังไม่
ทำร้ายฝ่ายหญิงเลยอะค่ะเจ้าหน้า

ฝ่ายชายก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย

ฝ่ายชายเนี่ยก็เป็นแฟนนุ่มเธอนี่แหละ

ก็คือเหมือนกับว่าฝ่ายหญิงไม่ค่อยได้ให้ข้อมูลอะไร

กู้ภัยก็เลยทำหน้าที่ปฐมพยาบาล
แล้วก็ส่งฝ่ายหญิงไปโรงพยาบาลนะคะ

เขาก็เออะโวยวายอะครับแล้วเขาก็ทุบตี

ผู้หญิงก็ไม่ได้สู้อะไรก็นอนอยู่กับพื้นบ้าง

เพราะว่าค่อนข้างจะเสียงดัง
แล้วก็จะลักษณะคล้ายอาการของคนมึนเมา

เพราะเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบไหน

พออาการดีขึ้นญาติญาติก็รับตัวกลับบ้านไป
ไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไรเลยนะคะทีมข่าวก็ไปตรวจสอบ
ที่สภ.พานทองจังหวัดชลบุรีอีกรอบหนึ่งนะคะตำรวจก็บอกว่าผู้เสียหายก็ไม่มาแจ้งความ ก็กลับ บ้านไปเลยบอกไม่อยากเอาเรื่องแฟนตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ อืมใช่ นะคะ อื้อ หือ นี่โชคดีมีคนเห็นนะถ้าไม่มีคนเห็นไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง